วัดสว่างอารมณ์แคร์แถวไงคุณชนะ

คิดว่ามันจะเป็นการทำให้สิ่งที่มันจะเป็นทุกข์เป็นเคราะห์ของเราเนี่ยหายไป

ก็เป็นการจัดทำเป็นพิธีกรรมที่ทางวัดสว่างอารมณ์เขาทำกันมาตั้งแต่โบร่ำโบราณนะคะ
คืออยากจะให้คนที่ต้องการสะดอกเคราะห์ต่อชะตาไปนอนในโรง
จากนั้นพระสงฆ์ก็จะประกอบพิธีบังสุกุลให้กับผู้ที่ไปทำพิธี

ตอนนอนอยู่ในโรงนะไม่ใช่นอนเฉยต้องนอนพนมมือด้วย
แล้วก็ถือทูบสีดำดอกบัวหนึ่งดอก
จำลองเหมือนว่าเราเสียชีวิตแล้วจริง
ใช่แต่ระหว่างนั้นก็ขอให้อธิษฐานขอพรเอาแต่สิ่งดีให้เข้ามาในชีวิต
นะคะเพราะเชื่อกันว่าในขณะที่นอนอยู่ในโรงเนี่ย พระสงฆ์จะสวดนพพระเคราะห์ให้นพพระเคราะห์ให้
ก็เหมือนกับว่าตายแล้วเกิดใหม่ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อย
และส่วนมากก็มักจะนิยมกันในภาคเหนือนะคะอย่างเช่นพิธีการสืบชะตาหลวงแบบล้านนา
ก็จะมีชื่อเรียกมีพิธีกรรมแตกต่างกันไปแต่ก็จะเป็นลักษณะคล้ายกัน
ส่วนภาคกลางก็จะนิยมกันสะดอกเคราะห์แบบนี้

ก็เป็นเรื่องของความเชื่อจริง มันเป็นกุศโลบายนะ ให้ระลึกถึงเรื่องของความตายนะมันเกิดขึ้นได้กับทุกคน
ถูกต้องสักวันหนึ่งเราก็ต้องตายถ้าหากว่าเราผ่านพิธีนี้มันอาจจะทำให้เราฉุกคิด
จะทำอะไรก็ต้องระมัดระวังนะตั้งใจให้ดีที่สุดด้วยเหมือนกัน
แล้วก็อยากจะให้นึกถึงเวลาที่เราจะทำอะไรเนี่ยให้นึกถึงว่าต้องทำให้ดี
ให้นึกถึงข้อผิดพลาดต่างที่เราเคยทำมาเหมือนได้เรียนรู้เหมือนได้ทบทวนตัวเองแบบนั้นนะคะ
ท้ายที่สุดแล้วนะคะเราก็จะได้กำลังใจมาพัฒนามาสร้างชีวิตให้ดีต่อไป
ใช่จริงก็เขาก็มีความเชื่อกันไง
เพื่อให้ชีวิตมีสิริมงคลมีสิ่งดีเข้ามาในปีหน้า

ไม่ใช่ว่าเราแบบไปขอพรอย่างเดียว
อะไรไม่ดีก็ทิ้งไว้ ใช่